คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังต้องตามความคืบหน้านะคะ
กรณีในแจ๊คที่เป็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนไปตามถนน
แล้วก็ไปไล่แทงคนเสียชีวิตสองศพก็คือน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องจูน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บไปหกคนเหตุการณ์ที่อุดรธานีนะคะ
เรื่องนี้เราตามความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องเลย
คือประเด็นแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของพลเมืองดี
เมื่อวานนี้เราพูดถึงไปแล้วคือทีมข่าวของเราไปคุยมา
เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องของพลเมืองดีเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่ามีเพิ่มจากที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้ด้วย
ไม่ใช่แค่สามคนมีเพิ่มเติมมาอีกนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าทางคดีด้วยนะคะ
มาดูเรื่องของพลเมืองดีจากเหตุการณ์นี้กันหน่อย
มีพลเมืองดีหลายคนจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะในพื้นที่ที่เขาช่วยกันนะคะ

นายธนัดพงศ์ชัยประสบวงอายุห้าสิบสี่ปีหรือเสียน้อยนะคะ
เสียน้อยบอกว่าก็กำลังมาตัดผมเห็นเหตุการณ์พอดี
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามเวสป้าค่ะ
เสียน้อยก็คือเสื้อสีเขียวตามคลิปนี้เลยนะคะ
บีบแร่ไล่เลย เห็นตั้งแต่สี่แยกจุดแรก
ใช่จุดแรกที่แทงน้องอุ๋งอิ๋งจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ตะโกนบอกคนแถวนั้นให้ระวังตัวให้ระวังตัว
แล้วก็พยายามจะใช้ไม้ตีผู้ก่อเหตุ
ตามคลิปนี้เลยนะคะตามภาพในกล้องวงจรปิด
ส่วนพลเมืองดีคนที่สองค่ะ ครับ
นายชะยะพลวาทะบัณฑิตกุลหรือน้องอาร์ตคนนี้นะคะ
พนักงานเคอรี่ค่ะเขาก็บอกว่ากำลังขี่รถไปส่งของให้กับลูกค้า
เห็นมีคนขี่รถไล่ล่าคนร้ายก็เลยขี่ตามไปช่วย
ตัดสินใจถีบแฮนด์รถของคนร้ายจนคนร้ายเนี่ยรถจักรยานยนต์ล้ม
แล้วก็ร่วงไปแล้วก็วิ่งลงมาที่ริมทางเท้านะคะดีนะคะที่
นายชะยะพลพลเมืองดีคนนี้ถีบรถของคนร้ายอะ
งั้นไม่รู้จะขี่ต่อไปไหนต่อไหนไปก่อเหตุที่ไหนอีก ใช่ครับ
ตกใจเนี่ยตั้งสติอยู่เป็นชั่วโมงหลังจากนั้นถึงจะไปทำงานต่อ
ไปส่งของต่อนะคะเป็นพลเมืองดีก่อนแล้วก็ทำงานต่ออีก
พลเมืองดีคนที่สามค่ะนายประสิทธิ์น้อยจุลาอายุสามสิบปี
หรือแจ็คนะคะหนุ่มฮีโร่คนนี้เป็นพนักงานแกรปค่ะ
เพื่อนเพื่อนเขามีฉายาให้ด้วยนะคะแจ็คจอมเปิด
คนนี้ก็ถือเป็นกำลังสำคัญเลยคนสำคัญที่ช่วยจับคนร้ายนะคะ
จริงแล้วเขาเป็นพ่อลูกอ่อนด้วยนะแต่เขายังช่วยค่ะ
กลับจากส่งอาหารให้ลูกค้าเห็นพลเมืองดีขี่รถไล่ล่าคนร้าย
เขาก็ไปช่วยเอาไม้ตีคนร้ายจนตำรวจมาควบคุมสถานการณ์นะคะ
เมื่อวานนี้เราได้พูดถึงพลเมืองดีทั้งสามท่านนี้ไปแล้วนะคะ
ก็ยังต้องชื่นชมกันอยู่จริงแต่มีเพิ่ม
อยากจะพูดถึงเพิ่มมีคนที่สี่และคนที่ห้าด้วยค่ะ
ครับเป็นฮีโร่คู่รักนี่นะคะ ใช่ค่ะ คู่รักนะฮะ
สองคนนี้ค่ะ นางสาวปิยพัฒน์แสงศิลาหรือน้องอาย
และนายทศวรรษภูลสวัสดิ์หรือน้องเบ้นแฟนนุ่มนะคะ
คือคู่นี้เขากำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อพวงมาลัย
ใช่ครับ เห็นเฮียน้อยพลเมืองดีคนแรกอะค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามคนร้ายก็ขี่เลี้ยวตามรถเฮียน้อยไป
เพื่อไปช่วยจับคนร้ายนะคะ
น้องอายกับน้องเบ้นคู่รักคู่นี้กำลังจะแต่งงานกันสิบสองธันวาคมนี้
ที่ศูนย์ประชุมมณฑาทิพย์ฮออำเภอเมืองอุดรธานี

นี่นะคะพลเมืองดีทั้งหมดนะคะ
เราก็เห็นภาพในกล้องวงจรปิดไปแล้วว่าทุกคนคือช่วยกัน
เขาไม่ปล่อยอะค่ะยังดีที่ทุกคนช่วยกันนะคะ
ก็เลยนำมาซึ่งคือไม่ให้คนร้ายหนีไปไกลกว่านี้
รอตำรวจรอเจ้าหน้าที่มาจับคนร้าย

เมื่อวานนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี
มอบเงินมอบเกียรติบัติให้กับพลเมืองดีนะคะ
นายประสิทธิ์น้อยจุลาพนักงานแกรป
นายชะยะพลวาทะบัณฑิตกุลพนักงานเคอรี่
ในฐานะผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นบุคคลตัวอย่าง

ก็มีข้าราชการเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด

ทีนี้เรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
วันนี้มีการชาปนกิจศพน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะ

แจ็คอิทธิพลวัยสามสิบเอ็ดปีผู้ต้องหา

แล้วก็ถูกส่งตัวเข้าคุมขังที่เรือนจำไปแล้ว
ระหว่างการพิจารณาคดีนะครับ
นี่คือบ้านที่ในแจ็คเคยอยู่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับทางครอบครัวของในแจ็ค
ได้คุยกับป้านะพี่สาวของแม่นะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้นายอิทธิพลหรือว่านายแจ็คเนี่ย
มีทางยายเนี่ยแล้วก็ตาเนี่ยเขาดูแลนะครับ
เพราะว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแม่เนี่ยไปทำงานอยู่พิศนุโลก
หลังจากนั้นยายก็เสียชีวิตอีกนะครับก็มาอยู่กับป้ากับลุงนะครับ
ทีนี้ป้ากับลุงเนี่ยขายของอยู่ที่ตลาดในตัวเมืองอุดรธานีนะครับ
พอในแจ็คโตเนี่ยก็แยกออกไปใช้ชีวิตตามลำพังนะ
ส่วนบ้านเนี่ยอยู่ที่ตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
ก็เลยปิดไว้คือบ้านหลังนี้นะฮะเพราะว่าป้ากับลุงเขาก็ไปขายของ
ในแจ๊คก็แยกตัวออกไปไปอยู่ฟาร์มหมงฟาร์มหมูอะไรด้วย
บ้านหลังนี้ก็เลยปิดเอาไว้ตั้งแต่สมัยที่อยู่กับตากับยายนะ
พ่อก็เสียชีวิตแล้วนะครับยายก็เสียชีวิตตาก็มาเสียชีวิตอีกนะครับ
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของป้าของนายแจ็คนะครับ
ชื่อว่านายนิเวศนะฮะอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ เล่าให้เราฟังว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าเขาเห็นในแจ็คมาตั้งแต่เด็กเลยล่ะนะหลังจากที่พ่อในแจ็คเสียชีวิต
ก็มาอยู่กับยายยายก็เสียชีวิตอีกก็ต้องไปอยู่กับญาติคนนู้นญาติคนนี้นะ
อยู่กับป้าด้วยป้าก็ต้องไปขายของที่ตลาดอีกนะครับที่ตัวเมืองอุดรธานีนะครับ
คือบ้านก็ในแจ๊คก็อยู่บ้านหลังเนี้ยฝั่งตรงข้ามบ้านของคุณลุงนิเวศที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
คุณปิยชาติคงถิ่นไปคุยด้วย ทีนี้ก็นายแจ็คเองก็อยู่มั่งไม่อยู่บ้าง
สุดท้ายก็ไปไหนก็ไม่รู้ได้ข่าวว่าไปทำงานฟาร์มหมงฟาร์มหมู
บ้านก็เลยปิดไปโดยปริยายเพราะว่าลุงกับป้าเองเขาก็ไปขายของอยู่ที่อื่น
ลุงนิเวศบอกว่าสมัยเด็กในแจ็คเนี่ยเป็นเด็กเรียบร้อยมากนะท่านผู้ชมคุณเขมสอนนะ
ไม่มีพิษมีภัยกับใครเลยนะครับ พอโตขึ้นมาเนี่ยมาเจอกันตอนหลังก็รู้ว่าในแจ็คเนี่ยไปสักยันต์มา
เพราะตัวในแจ๊คเองเนี่ยก็ชอบเรื่องศัยศาสตร์ ความจริงเนี่ยลุงนิเวศบอกว่าถ้าเห็นจากภาพข่าวตอนนี้
ถ้าดูจากภาพมุมจอนี่ก็ได้นะฮะเดี๋ยวถ้ามีภาพในแจ็คเนี่ยนอกจากภาพยันเนี่ยเอาภาพใบหน้าเขาขึ้นมาหน่อย ค่ะ
ลุงนิเวศบอกเห็นจากข่าวแล้วก็ตกใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในแจ็คเนี่ยนะ เป็นคนสะอาดสะอ้านตัดผมสั้นนะ
พอมาเห็นคดีก่อเหตุไล่แทงคนจนเจ็บแล้วก็ตายโอ้โหผมยาวลุงรังนี่แบบลุงนิเวศบอกจำไม่ได้
แล้วลุงนิเวศก็ให้เราดูเนี่ยฮะบอกเนี่ยภาพในอดีตของนายแจ๊คเนี่ย
โหต่างกันมากนะคะ ใช่ครับ แล้วปัจจุบันนี้ก็อายุเพิ่งสามสิบเอ็ดนะ
ก่อนหน้านี้เป็นคนเรียบร้อยสะอาดสะอ้านผมสั้นแบบนี้เลยครับทุกผู้ชม
ภาพอดีตกับปัจจุบันนี่ปัจจุบันวันก่อเหตุล่าสุดก็ช่วงนี้เอง
นี่ฮะธันวาคมนี่เองนะครับทุกผู้ชมครับ
ลุงนิเวศบอกว่าในแจ็คเนี่ย น่าจะเป็นคนเล่นของอาจจะเป็นไปได้นะครับ
เพราะว่าตัวในแจ็คเนี่ยนะ ปกตินอกจากชอบเรื่องศัยศาสตร์อะไรแล้วก็ไปศักยันต์มาแล้วเนี่ย
ย้อนไปในอดีตเนี่ยนะตาของในแจ็คนะตาของในแจ็คเขาเป็นหมอธรรมนะ
ตาของในแจ็คเนี่ยคือชาวบ้านเรียกว่าหมอธรรมโยนะครับเป็นคนเล่นของ
ตอนที่ตาในแจ็คยังมีชีวิตอยู่ชอบสวดคาถาแปลก ทุกวันพระตาของแจ็คเนี่ยต้องสวดคาถาสวดมนต์
เป็นคนมีคาถาอาคมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องสืบเนื่องอะไรกันหรือเปล่า
กับการที่ในแจ็คเนี่ยเขาไปรับอะไรมา

บ้านแกหลังเล็กยกพื้นสูงเหมือนเหมือนบ้านนอกทั่วไป ไม่กล้าขึ้นไป ก็มองนึกอยู่ข้างล่างไม่กล้า

เห็นเขาเรียกตาธรรมโยธรรมโยก็เออก็แค่นั้น
ไม่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี่เราเราไม่ไปเราไม่ไปยุ่ง
เพิ่งจะเห็นนี่เพิ่งเห็นภาพว่าตกใจเลยอู้
ยังดูในเฟสดูแล้วดูอีก
อีกประมาณชั่วโมงแล้วลงมาดูทีวีเออใช่เนี่ย
กลัวเขาตัดต่อไง ในจอโทรศัพท์เนี่ยนะ
เออใช่ เปลี่ยน เพราะผมเผ่าใช่ไหม ลักษณะคนเปลี่ยนไป
ญาติใกล้ชิดก็ไปคุยนึกไม่ออกแรงจูงใจอะไรก็ไม่มี
นึกไม่ออก อยู่กับตาที่ทำงานแกก็ดี
อย่างที่ลุงนิเวศแกบอกนะฮะเพราะว่าลุงนิเวศบอกว่าชาวโบ้งชาวบ้านแถวนี้ที่รู้จักแจ็คมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
เห็นข่าวในทีวียังเอ๊ะใช่หรือเปล่าเพราะว่าเปรียบ
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นนะครับยังไปคุยกับเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะฮะ
เพื่อนบ้านคนนี้ชื่อนายพิสิทธิ์นะฮะอายุสี่สิบเก้าปีเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนะตาของนายแจ็คเนี่ยคือหมอธรรมโย นะชาวบ้านรู้กันดีว่าเป็นคนมีวิชาอาคมเล่นของแล้วเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ตาในแจ็คยังมีชีวิตอยู่ลูกสาวของหมค่ะ อธรรมโยเนี่ยเคยมาเล่าให้ฟังว่าไม่ได้นอนทั้งคืนเลยมีผีเด็กหรือว่ากุมารทองนี่แหละที่หมอธรรม
มากวนทั้งคืนนี่นี่ตาในแจ็คนะฮะที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะครับ แต่ทีนี้พอหมอธรรมโยเสียชีวิตไปนะครับ ก็ได้ยินเรื่องราวแบบนี้ อีกนะฮะซึ่งลูกชายหมอธรรมโยเนี่ยก็คือไปสักยันมานะครับแต่ก็สักยันมาก็ไม่เห็นว่ามีเรื่องราวแปลกอะไรมากนักนะครับ อันนี้เป็นลูกสาวของหมอธรรมโยเคยเล่าให้ชาวบ้านฟังนะครับทีนี้พอหมอธรรมโยตายไปก็มีลูกชายที่
ไปศักยันต์แต่ก็ไม่ได้เห็นมีอะไรแปลกๆนะครับแต่ว่าในแจ็คคนก่อเหตุเนี่ยไม่รู้ว่า ไปรับของอะไรต่อจากตาหรือเปล่านะแต่ตอนที่เจอในแจ็ค ก็ยังพูดคุยถามไถ่ปกติกันดี มารู้ข่าวอีกทีก็คือไปแทงคนตายคนเจ็บ ค่ะ
โอ้ ยี่สิบกว่าปีได้แล้ว

แต่ว่าหลังก่อเหตุเนี่ยตำรวจบอกตรวจสอบแล้วเนี่ย
ก็คง หลอนยงหลอนยายาเสพติดอะไรพวกนี้นี่แหละ
ใช่เพราะว่าเบื้องต้นในแจ๊คก็รับสารภาพกับตำรวจว่า
เสพยาบ้าไปสองเม็ดก่อนที่จะมาก่อเหตุ
แล้วก็อ้างว่ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
เรื่องอาการป่วยอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียด
แต่เสพยาไหมเสพยาจริง
แต่อย่าไปโทษเลยของเข้าของขึ้นศักยงศักยันต์อะไรอะ

ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนี่แหละ นะคะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันคือความสูญเสียและเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมาก

เสียชีวิตสองรายคือน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องจูน
น้องอุ๋งอิ๋งคือคนแรกเลยที่โดนแทง
ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงพอดีนะคะ
วันนี้มีการชาปนกิจศพน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
นางสาวอัญชยาบุญยียวนอายุสิบหกปี
นักเรียนชั้นม ห้าทับสิบสี่ โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลนะคะ
ก็คือโดนแทงเข้าที่คอพอดีเลยค่ะ
โดนเข้าจุดสำคัญก็เสียชีวิตนะคะ
เมื่อช่วงเช้าครอบครัวได้นิมนต์พระจากวัดหัวเชียงมาทำบุญ
เพื่อนนักเรียนที่เรียนอยู่ห้องเดียวกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง
มาร่วมแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
จากนั้นช่วงเที่ยงทางครอบครัวได้นำลงศพออกจากบ้าน
เคลื่อนมาทำพิธีชาปนกิจศพที่วัดหัวเชียง
ห่างจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตร
พิธีเคลื่อนศพน้องอุ๋งอิ๋งทางครอบครัวก็ได้นำเสื้อผ้า
ของใช้ส่วนตัวหนังสือเรียนของน้อง
ขึ้นท้ายรถด้วยนะคะแล้วก็นำไปที่วัด
ทางครอบครัวบอกว่าก็จะใส่ไปในโลง
เผาไปพร้อมกับร่างของน้องค่ะ
แต่ว่าสิ่งของอื่นนะคะที่ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้
พอจะส่งต่อให้กับคนอื่นได้
ครอบครัวจะนำไปบริจาคทั้งหมดนะคะ
เพราะถือว่าจะเป็นการทำบุญให้กับน้องอุ๋งอิ๋งด้วย
ก่อนเคลื่อนศพไปที่วัดครอบครัวได้นำมะเขือเปราะที่วางไว้
ใต้โรงศพน้องอุ๋งอิ๋งตามความเชื่อค่ะ
มาผ่าออกดูนี่นะคะก็หลายหลายพิธีชาปนกิจศพที่เรา
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพในลักษณะแบบนี้นะคะ ครับ
ก็เป็นลักษณะของความเชื่อค่ะ ระหว่างรถบรรจุลงศพน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่อยเคลื่อนขบวนออกจากบ้านนะคะ
ทางสับปะเหลอผู้ทำพิธีก็ได้นำเข้าตอกไปโปรย
นะคะก็คือโปรยเข้าตอกตลอดทางเลยปักทงเงินทงทองตามความเชื่อนะคะ
ก็เชื่อว่าเพื่อเป็นการเปิดทางให้กับดวงวิญญาณค่ะ
พอรถบรรจุลงศพได้ไปถึงที่วัดหัวเชียง

ศพของผู้เสียชีวิตที่เสียชีวิตผิดธรรมชาติ
จะไม่สามารถนำร่างขึ้นเมนเพื่อทำพิธีชาปนกิจศพได้
จะต้องทำพิธีฝังเก็บร่างเอาไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีเท่านั้น

ปะเหลอก็เลยทำการขุดหลุมเพื่อฝังศพค่ะ
นี่นะคะความยาว สองจุดห้า เมตรกว้างหนึ่งเมตร
ทำพิธีจำลองว่าได้มีการฝังร่างของน้องอุ๋งอิ๋งเอาไว้
แล้วก็มีการขออนุญาตพระสงฆ์ให้ทำพิธีชาปนกิจ

ก็เขาเชื่อว่าถ้าเป็นการเสียชีวิตผิดธรรมชาตินะคะ

แต่ก็ทำลักษณะฝังจำลองเอาไว้

อยากจะบอกน้องมีอะไรในใจที่พ่ออยากบอกน้อง
แต่คุณพ่อคำสิงพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าจนถึง
วันชาปนกิจน้องไม่มาหาเลยนะคะครับ

ไม่ได้มาบอกว่าอยู่สุขสบายดีไหมหรือยังไง

อยากจะบอกว่าให้ลูกสาวไปอยู่พบภูมิที่ดี

หนูอยู่ไปถึงสวรรค์หรือยัง

แต่ก็ยังน้องก็ยังไม่บอกว่า

ก็ให้เข้ามามาบอกพ่อ
ก็อยากเห็นหนูไปสู่ภูมิภพที่ดี

แม่ก็ ไม่ต้อง

บ้านเก่าของหนูไปตามสู่พบที่หนูต้องการ
พ่อก็ภูมิใจแล้ว
ความปลอดภัยในแต่ละวันของเรา
ไม่รู้ว่าเราจะระวังตัวยังไง
มันก็เหมือนกับขยะสังคม
ที่เราจะต้องไม่รู้ว่าจะเดินไปยังไง
ขี่รถอยู่เฉยก็ โดนทำร้าย

ก็ไม่รู้ว่ามัน จะเจออีกกี่ศพต่อไป

มันเจ็บมากมันพูดมันพูดอะไรไม่ออกเลย

ผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายจากเหตุการณ์นี้ค่ะ

มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะว่านี่คือความสูญเสียของทั้งสองครอบครัวค่ะ
แม่บอกว่าได้คุยกับทางครอบครัวของน้องจูนแค่สั้นเรื่องของความยุติธรรม
แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตต่อหลังจากนี้ค่ะ
แม่น้องจูนถามหาความยุติธรรมค่ะ คุยกันประมาณว่า
เหมือนลูกเราเนี่ยต้อง เหมือนเหมือนโดนกระทำโดนกระทำแล้วความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
พอดีเราก็ยุ่งยุ่งยุ่งงานก็พ่อพ่อกับแม่ก็เลยไม่ได้นั่งคุยกับพ่อกับแม่น้องจูนแบบ อะไรมากเกินกว่านี้นะคะ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพของน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะ ค่ะ
ส่วนน้องจูนชาปนกิจศพไปแล้วนะครับ น้องอุ๋งอิงนี่อยู่ชั้นม ห้านะครับ
นี่คือเพื่อนนักเรียนห้องมห้า ที่มายืนเรียงแถวหน้าเมนก่อนทำพิธีชาปนกิจนะครับ
ก็มีน้องเต้เป็นตัวแทนเพื่อนในชั้นเรียนพูดความในใจถึงน้องอุ๋งอิ๋ง
เพื่อนร่วมชั้นที่วันนี้เสียชีวิตไปนะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยบอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ทำให้พวกเขาต้องสูญเสียเพื่อนไป ได้กล่าวขอบคุณ อุ๋งอิ๋งที่ทุ่มเทเรียน
ทำงานร่วมกับเพื่อนมาตลอด ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเพื่อนบอกว่าพวกเราทุกคน
อยากให้อุ๋งอิ๋งได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง
ทุกคนควรอยู่พร้อมหน้ากัน อยู่ด้วยกันจนจบ จะได้มีอนาคตไปพร้อมกัน อยู่ด้วยกันมาตลอด เห็นกันมาตลอด แล้วก็เจอกันมาตลอด หนูเป็นคนที่น่ารักมากๆ
คนขอขอบคุณสิ่งนี้มากๆเลยนะ นอกจากกล่าวคำอะไรแล้วนะครับ
เพื่อนน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังร่วมกันร้องเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋ง
ชอบด้วยนะฮะมีอยู่สามเพลงนะครับ
แล้วก็เพลงรัก ของพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจนะฮะ แล้วก็มีพิธี เปิดฝาโลงนะครับทุกผู้ชมครับ
มีการทำพิธีเปิดฝาโลงนะฮะก่อนชาปนกิจนะครับ ก็จะมีผ้าเช็ดหน้าสีขาวเนี่ย
ซึ่งวางอยู่ที่ใบหน้าของน้องอุ๋งอิ๋ง
พี่ชายก็ไปนำขึ้นมาก้มหน้าลงไปนะครับแล้วก็ใช้ปากเนี่ย
ลักษณะก็คือปากคาบหรือว่าหยิบขึ้นมานั่นแหละ
ก็เป็นความเชื่อนะฮะจะต้องใช้ลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช้มือจับนะฮะ แล้วก็เดินลงจากเมนไป
เช็ดหน้าผืนนี้พี่ชายบอกว่า
เดี๋ยวจะนำไปให้คนในครอบครัวเนี่ยตัดแล้วก็แบ่งกันไว้
พกติดตัวกันจะได้เหมือนกับว่ามีอุ๋งอิ๋งมาอยู่ใกล้ชิด

จะได้ช่วยเหลือทุกคนให้รอดพ้นจากอันตรายพ้นจากสิ่งไม่ดี
นี่เป็นความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่ในท้องถิ่นนะครับ
เขาก็ไปดูเรื่องของ เลขฝาโลงศพของน้องอุ๋งอิ๋งกันด้วยนะฮะ

จากนั้นก็มีพิธีชาปนกิจนะฮะ
ครอบครัวก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้มาร่วมพิธีนะครับ
ญาติพี่น้องเพื่อนของน้องอุ๋งอิ๋งมาร่วมพิธีกันนะครับ
นำน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าศพวางดอกไม้จันทร์
แล้วก็ถึงเวลาของการชาปนกิจศพน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ

เหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตสองนะฮะ

หลายคนก็โชคดีเหลือเกินที่คนร้ายก็คือในแจ็คแทงเข้าไปเนี่ย

อย่างอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าโชคร้ายมากนะฮะ
เพราะว่าคนแรกเลยนะครับหันหลังอยู่ด้วยไม่ทันระวังตัว
แจ็คเนี่ยมันจอดจักรยานยนต์แล้วก็มันแทงจึ๊กเข้าใส่เนี่ย
โอ้โหเข้าคอเข้าเส้นเลือดใหญ่นะครับ
มีหกคนที่บาดเจ็บหนึ่งในนั้นคือนางสาวปิยวัลกัญญาเยื้อม อายุยี่สิบปีนะครับ
น้องปียวัลเนี่ยถูกในแจ็คเนี่ยใช้มีดแทงเข้าไหล่ด้านซ้ายนะฮะ

ตอนนี้น้องเดินทางกลับบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนบ้านกล้องอำเภอนายุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
หลังจากรักษาตัวแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ไปอยู่กับครอบครัวนะครับยังหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ยังเสียขวัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้ที่บ้านได้เชิญหมอพรามประจำหมู่บ้านมาทำพิธีบายสีสู่ขวัญตามประเพณีชาวอีสาน
หากใครผ่านเหตุการณ์ร้ายมาเนี่ยไปเจอเรื่องร้ายแรงมา
ต้องทำพิธีพานบายสีผูกข้อต่อข้อแขนนะครับ
เพื่อเรียกขวัญกันก่อนนะครับเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้

ในพิธีบายสีสู่ขวัญของน้องปิยวัลเนี่ย ก็จะใช้สิ่งต่างๆในพิธีแบบที่ท่านเห็นแบบนี้เลยนะฮะ ค่ะ

ชาวบ้านในพื้นที่นะครับมีพานบายสีมีขันบายสีนะครับ
มีเสื้อผ้ามีฝ้ายผูกแขน มีขันน้ำมนต์นะที่ใช้ใบมะยมด้วยนะฮะ
เอามาพรมน้ำมนต์นะครับมีต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับ
ทุกผู้ชมครับ มีอาหารต่างๆนะครับในพิธีบายสีสู่ขวัญนะครับ
พานบายสีเนี่ยนอกจากทำจากใบตองแล้วเนี่ยประดับตกแต่งด้วย
ดอกไม้ได้สายสินฝ้ายผูกแขนอาหารต่างก็ต้องมีนะครับ
มีไข่ไก่ต้มข้าวต้มมัด ต้นอ้อยต้นกล้วยใบต้นคูณน้ำมนต์ก้านมะยม
เสื้อผ้าของคนเจ็บอาหารคาวหวานนะครับ
ต้มเนื้อวัวของหวานข้าวเหนียวก้อยเนื้อวัวมีลอดช่องมีน้ำดื่มนะครับ ถ้าประสบอุบัติเหตุ หรือกินดอง หรือแต่งงานใหม่หรือสอบไล่ได้อย่างนี้ก็จะทำพิธีสู่ขวัญมันเป็นเป็นประเพณีแต่โบ
ราณเขาเชื่อกันว่าเป็นประเพณีที่ดี และคำในสูตรขวนนั้นมันก็ เสียเคราะห์เสียเข็นในตัวอย่างเมืองสูตรพุทธมนต์ก่อนแล้วก็ต่อมาก็สูตรขวนมันสองอย่างเลยนะวันนี้เนาะ
ทำทั้งพุทธทั้งพราหมณ์ในวันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลให้ที่เขาอุบัติเหตุนะ
น้องนี่ครับน้องปิยวัลบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ไปก็ขี่ไปผ่านหน้ามัศยิตที่ถนนศรีชมชื่น
คือตอนนั้นในแจ๊คเนี่ยมันก่อเหตุกับน้องอุ๋งอิ๋งไปแล้ว

น้องปียวัลเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาแถวหน้ามัศยิตถนนศรีชมชื่น
อยู่อยู่มีจักรยานยนต์คันหนึ่งมาประกบก็คือในแจ๊คนั่นแหละ
แล้วใช้มีดแทงเข้าที่ไหล่ซ้ายบริเวณหลังหายปลาร้า
ตอนนั้นน้องรู้แล้วว่าเจ็บนะก็เลยขี่จักรยานยนต์เนี่ย
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับ

โอ้โหเข้าหายปลาร้านะฮะ

อีกนิดเดียวเส้นเลือดใหญ่จะเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเลย
เพราะแจ็คเนี่ยมันโอ้โหไล่แทงคือแทงคอแทงหน้าแทงแทงท่อนบนนะ
ถูกต้องเพราะแต่ละคนเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์อยู่
มันก็เป็นจังหวะลงไปก็เข้าแถวนี้ฮะแถวไหล่แถวคอแถวแก้มนะครับ
ตอนนี้เหตุการณ์ผ่านมาหลายวันแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
แต่น้องปียวัลบอกว่ายังหวาดกลัวอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้ครอบครัวจึงได้ทำพิธีบายสีสู่ขวัญเพื่อเรียกขวัญให้กลับคืนมา
จอดรถจอดรถให้คนแถวนั้นช่วยอะค่ะ แล้วก็โทรหาเพื่อนให้เพื่อนมาหา
แล้วเขาก็โทรหารถพยาบาลให้

มันขับรถมาประกบข้างอะค่ะ แต่ว่าหนูหนูไม่เห็นมันนะคะ
มันมากบข้างแล้วมือนึงมันขับรถแล้วมือนึงมันจับมีดอย่างนี้แล้วมันก็เหวี่ยงไปอย่างนี้

คุณแม่ของนางสาวปิยวัลบอกกับเรานะครับบอกว่าวันนั้นน่ะลูกสาวเนี่ยโทรมาบอกว่าถูกแทง

วันนั้นแม่บอกตกใจมากนะครับแต่ก็โล่งใจที่ลูกสาวไม่เป็นอะไรมากแล้วก็รอดชีวิตมาได้
แม่บอกว่าเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกสาวรอดชีวิตมาได้เนี่ยเพราะพระ ที่ห้อยคออยู่
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นางสาวปิยวัลนะฮะคุณแม่บอกว่าห้อยหลวงปู่ทวดนะครับ
หลวงปู่ทวดองค์นี้ได้มาจากหลวงพ่ออินถวายสันตุสัตโก เจ้าวาดวัดป่านาคำน้อยอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี
เป็นวัดสายปฏิบัติเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในพื้นที่
ลูกโทรมาร้องไห้แล้วก็โทรมาบอกแม่แม่ก็สั่น ตกใจมากเลยค่ะ จะบอก
ถามลูกว่าไปอะไรไปทำอะไรแล้วใครแทง
ลูกก็บอกว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ได้ยังไง บอกว่าไปรับเพื่อน
คือตอนนั้นนึกว่าลูกไปมีปัญหากับคนอื่น
นึกว่าลูกมีปัญหานึกว่าลูกไปเที่ยวงานทุ่ง
โอ้โห นี่ถ้านางสาวปิยวัลน้องปิยวัลเป็นอะไรไปมากอีกเนี่ยนะ
หรือถึงขั้นเสียชีวิตนะเราจะสูญเสียเยาวชนคนรุ่นใหม่ไปอีกคนนะฮะ
เพราะตอนนี้น้องปิยวัลเป็นนักศึกษานะครับนักศึกษาสถาบันการ
การปัญญาพิวัฒน์คณะบริหารธุรกิจชั้นปีที่สอง

เดี๋ยววันพรุ่งนี้ต้องกลับไปทำธุระที่ตัวเมืองอุดรธานี
ตอนที่ ไปเป็นกู้ภัยเป็นจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคมนะครับ
วันพรุ่งนี้นอกจากต้องไปทำธุระที่ตัวเมืองอุดรธานีแล้วเนี่ย
น้องบอกต้องไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
ที่สพเมืองอุดรธานีนะครับ
ก็ตอนนี้ได้กลับบ้านก่อนนะ
ทำพิธีให้จิตใจดีขึ้นก่อน
นะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องไประแวกระแวกที่เกิดเหตุอีกแล้ว
คุณผู้ชมคะแล้วก็ตอนนี้นะ
เวลาเขาเจอคนแบบมีพฤติกรรมแปลกเขาก็จะต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ซึ่งอันนี้ดีนะฮะ อันนี้ดีต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ต้องรีบแจ้ง
เพราะเขาก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับเหตุการณ์ที่อุดรธานี
นี่ค่ะบ่ายวันนี้ที่ชัยนาฏตำรวจสพเมืองชัยนาฏ
ไปตรวจสอบผู้ชายคนนี้นะคะอายุสี่สิบสี่อยู่ที่สาลาที่พักผู้โดยสาร
ริมถนนพหลโยธินที่อำเภอเมืองชัยนาธค่ะเพราะว่าได้รับแจ้งจากลูกสาว
ร้านอาหารอีสานแถวนั้นบอกว่าผู้ชายคนนี้ เมาไม่รู้เรื่อง
พูดจาไม่รู้เรื่องกลิ่นเหล้าเนี่ยคลุ้งเลยนะคะ
มาขอซื้อเหล้าขาวที่ร้านทั้งทั้งที่เมาอยู่แล้วนะมาขอซื้อเหล้าขาว
แต่ร้านเขาไม่มีขายผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมไป
ไม่ยอมไปไม่พอ นั่งจ้องหน้าลูกสาวเจ้าของร้าน อ่า อ้าว
นั่งจ้องอยู่แบบนั้น นี่คือลูกสาวเจ้าของร้านค่ะ ครับ
จ้องและเมาและท่าทางดูแปลกดูไม่เป็นมิตรเลย
ทุกคนหลบเข้าร้านหลบเข้าด้านในโทรแจ้งตำรวจ
เพราะเขาดูข่าวคดีที่เนี้ยที่อุดรธานีไอ้แจ๊คเนี่ยครับ
เขาก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบคลุ้มคลั่งเกิดเหตุการณ์อะไรอีกหรือเปล่า
ดีนะคะที่แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขามาแล้วก็ตรวจ
ค้นผู้ชายคนนี้โอ้โหคุณผู้ชมมีมีดอยู่ด้วย มี มีด เอาปลอกกระดาษแบบเนี้ย ห่อไว้แบบเนี้ยนี่ค่ะมีมีดพกเอาไว้ ประมาณสักหกนิ้วได้นะ โอ้โ ห นั่นไง นี่ โอ้โห ครับ
ผู้ชายคนนี้พูดจาวกไปวนมาแต่จับใจความได้ประมาณว่า
มารับจ้างเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง กำลังจะกลับบ้านที่จังหวัดมหาสารคาม อ่า
ระหว่างทางแวะซื้อเหล้าขาวดื่ม พอหมดขวดจะซื้อเพิ่ม อ่า อ้าว
เมาแล้วด้วยดื่มไป หมดขวดแล้วด้วยจะซื้อเพิ่มแต่ที่ร้านเขาไม่ขายครับ
เขาไม่ขายให้ที่ร้านเขาบอกเขาไม่มี ก็เลยไปนั่งเมานั่งเล่นอยู่ที่สาราตรงนี้ค่ะ
จนตำรวจเนี่ยมารวบตัว ลูกสาวเจ้าของร้านบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ท่าทางไม่น่าไว้ใจเลยนะคะเมาหนักมากเดินเซไปเซมา
ประคองตัวแทบไม่อยู่แล้วเขาเห็นมีดครับ
อุดรธานีเขาก็กลัวรีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ
ยังดีที่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะเพราะตัวลูกสาวเจ้าของร้านบอกว่า
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนูเป็นผู้หญิงอืมหนูสู้แรงไม่ได้แน่แน่แถมเนี่ย
วุธมีดพกติดตัวเอาไว้ด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องกักตัวผู้ชายคนนี้ จนส่างเมา แล้วก็ส่งขึ้นรถเมย์เพื่อให้
เดินทางกลับบ้านค่ะ เดินมาจากทางนู้นอะ ตามถนนมาเรื่อยๆ นั่งตรงนี้มานั่งนี่นี่เก็บ แล้วเนี่ยก็บอกว่ามีมีด ไม่หลบไม่มีมีดด้วยมันก็นั่งแล้วมานั่งมองอะไร มีอะไรกินบ้างไม่มี เหล้าขาวก็ไม่มีไม่ได้ขาย ก็ไม่ไป แล้วก็ไอ้เจ้านั้นน่ะเก็บโต๊ะเดินตามถนนมา ครับ ครับ อ๋อ เขาเลยโทรเรียกผม แล้วมันก็มองแบบ มามามาถามหา
มาถามซื้อเหล้าขาว ใช่ค่ะก็นั่งเนี่ย นั่งเนี่ยนั่งโมแบบนี้นั่นแหละหนูได้โทรหา อ๋อคือจ้องจ้องจ้องเลย นั่งแบบจ้องเลย ถึงเหตุการณ์ไอ้แจ๊กกันเลย หนีเข้าบ้านเลย จ้องอย่างนั้นแหละ นึกถึงทันทีทันใดเลย โอ้โห ตายมาไม่คุ้มเลยอะ ดีฮะอย่างนี้